แน่นอนเช้าแบบนี้เราก็อยากจะฝากร้านให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณา
ถูกต้องแล้วค่ะไปดูกันเลยกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สำหรับร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะเป็นร้านผัดไทย
โอ้โหเป็นผัดไทยโบราณด้วยชื่อร้านว่าผัดไทยโบราณตาแดง

นั่นน่ะสิคือเขาบอกว่าตำนานผัดไทยสูตรครอบครัวเขาเนี่ยนะคะ
สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น

มากว่าห้าสิบปีนั่นเองบอกเลยว่ากินแล้วเหมือนย้อนวานไปอะคุณ

ผัดไทยร้านนี้เขาจะเป็นสูตรเคี่ยวน้ำมะขามค่ะ
ใครชอบผัดไทยต้องลองนะเขามีหลากหลายเมนูให้เลือกนะ
มีผัดไทยโบราณไข่ ผัดไทยโบราณหมูต้นตำรับ ผัดไทยโบราณกุ้งสดปลาหมึก และเมนูใหม่ผัดไทยเกี๊ยวกรอบและผัดวุ้นเส้น ชะอม น่าสนใจมาก ครับ เออ เออ เฮ้ย ผมอยากลองผัดวุ้นเส้นชะอม
ร้านพร้อมเสิร์ฟทุกช่องทางนะคะมีสองสาขาก็คือสาขาหน้าตลาดเทศบาลจังหวัดสุโขทัยและสาขาปากซอยพระยาสุเรนสามสิบสี่กรุงเทพก็มี

ใครสนใจสามารถสั่งซื้อกันได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะ
ใครที่อยากจะฝากร้านกับเราไทยรัฐทีวีเราจัดให้อยู่แล้วทำตามกติกาที่ขึ้นเอาไว้นะครับ
ใช่ค่ะเราจะรีวิวให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันสู้